พูดถึงเรื่องของข้าวพาคุณผู้ชมไปดูเครื่องสีข้าว
เครื่องสีข้าวที่จะพาไปดูเนี่ยนะคะเป็นเครื่องสีข้าวที่จะทำขึ้นภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง
โดยนักศึกษาจากจังหวัดพิษณุโลกนะคะก็ได้มีการคิดค้นเครื่องสีข้าวในครัวเรือน
เพื่อให้ประชาชนสามารถสีข้าวรับประทานเองได้ค่ะ
กลุ่มอาชีวศึกษาจังหวัดพิศนุโลกจำนวน แปด แห่ง
มีการจัดงานประชารัฐร่วมพัฒนาสุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษาการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ประจำปี
ที่วิทยาลัยเทคนิคสองแควร์จังหวัดพิษณุโลกค่ะ
โดยก็มีการนำผลงานเข้าประกวดกว่า เก้าสิบสอง ชิ้น
แล้วก็จะมีการคัดเลือกให้เหลือเพียง สามสิบเก้า ชิ้น
เพื่อนำไปประกวดในระดับภาคต่อไป
ผลงานที่ส่งเข้าประกวดก็จะเน้นเรื่องที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
โดยเฉพาะเครื่องสีข้าวในครัวเรือนของนักศึกษาและอาจารย์วิทยาลัยสารพัดช่างพิษณุโลก
นายณัฐพงษ์นุชพ่วงและนายวรวุฒิชุ่มอุรา ซึ่งเป็นสองนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคสารพัดช่างพิษณุโลก
ระดับชั้นปวสปีที่สองแผนกช่างยนต์บอกว่า
เครื่องสีข้าวดังกล่าวเนี่ยจริงๆแล้วคิด
โดยสามารถนำจมูกข้าวแล้วก็แกลบไปทำเป็นอาหารเลี้ยงสัตว์หรือนำไปทำเป็นปุ๋ยได้
ส่วนการใช้งานค่ะไม่ยากค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แค่เพียงเสียบปลั๊กแล้วก็เทข้าวเปลือกลงไป
เครื่องสีข้าวก็จะสีข้าวออกมา
โดยจะแยกแกรบแล้วก็จมูกข้าวไว้ด้านล่าง
เครื่องสีข้าวเครื่องนี้นะคะถามว่าหนักไหม
น้ำหนักก็ประมาณสักเจ็ดกิโลกรัม
ใช้สีข้าวอยู่ประมาณ หก กิโลกรัมต่อหนึ่งชั่วโมง
อาจารย์วิทยาลัยเทคนิคสารพัดช่างพิศนุโลก
นั่นก็คือนายสาคอนบุญคล้าบอกว่า
อนาคตก็จะมีการพัฒนาให้สามารถสีข้าวได้เร็วขึ้น
เพื่อสามารถช่วยเหลือเกษตรกรที่จะสีข้าวกินเอง
แต่ตอนนี้สามารถนำไปสีข้าวกินเองได้